คุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นปีแบบนี้มาเริ่มที่ความรักให้มันฉ่ำปอดไปเลยดีกว่านะคะ
มีการโปรดตรงปลดตัวไปแล้วคุณผู้ชมนะ

ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก
นะคะจะใครซะอีกล่ะคะ
พี่โน่กับน้องนิค่ะโตโน่นิชา คู่นี้ยังไม่เคยเอ่ยปากชัดเจนนะว่าสถานะเนี่ยเป็นยังไงแต่ คุณผู้ชมโปรดดูภาพนะคะพี่โต โน่เนี่ยโพสต์ภาพคู่น้องนิชาค่ะ เออ ค่ะ อืม

แค่เห็นภาพหลายคนบอกว่าเอ๊ะนี่แกล้งน้องหรือเปล่าพี่โน่
แต่ขอให้เลื่อนสายตาลงไปอ่านแคปชั่นค่ะคุณค่ะ

ฉันอาจจะพูดไม่หวานแต่ฉันจริงใจเสมอ
ไม่บอกหรอกว่ารักเธอโปรดดูที่การกระทำ

ลงท้ายแฮชแท็กว่าปีศาจเอ็กพญาติน้อย
โอ้โหเป็นไง
เวลาเขาเรียกน้องนิชาก็ชอบเรียกว่าพญาติน้อย

ก็ผอมตัวเล็กผอมอะไรอย่างนี้
ฟนคลับบอกใครไหวไปก่อนเลยจ้า

นี่คุณผู้ชมค่ะตายสงบศพสีชมพูนะคะไปเลย
แซวสนั่นเลยว่าโอ้โหไม่บอกรัก

ขณะที่พี่เพื่อนค่ะในวงการเนี่ยยังเข้ามาแซวเลย
ดูอย่างความเห็นของพี่กาแมค่ะมาคอมเมนต์ว่า

ส่วนตัวน้องนิชาเองค่ะก็มาคอมเมนต์นะคะ

เขาเป็นคู่ข้างรักมาตลอดปีที่ผ่านมานี่ยา

นี่แหละล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ

จุดเทียนแปลอักษรเป็นสถานะนะคะ
เป็นสถานะว่าเป็นแฟนกันนะ

เห็นภาพก็ว่าหวานแล้วยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ
ฝ่ายชายร้องเพลงแถมให้ด้วย

รักกันขนาดไหนเอาไปดูค่ะ
คือแบบถ้าเป็นฉันนะตอนนี้คุณผู้ชมนะคะ

คิดว่าตัวเองเป็นน้องเบส
แล้วคือแบบมันเหมือนซีรีส์เกาหลีไหมล่ะคะ

ปีใหม่แล้ว